คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องคนที่ครองผ้าเหลือง
แน่นอนว่าเบื้องต้นเลยศีลห้าต้องรักษาให้ได้อยู่แล้ว

เรื่องของศิลป์เนี่ยแค่ข้อแรกของศิลป์ข้อห้าเนี่ย
ยังรักษาไม่ได้เลยเรื่องของการฆ่าสัตว์
ดูกันหน่อยค่ะว่าพระและเนรกลุ่มนี้ทำอะไรค่ะ มันสิหากินพอส่ำนี้บ่ชีวิตเกิดมามันจังไดก็จะหากินพอส่ำนี้ก็
ยังไงล่ะคะคุณผู้ชมคะหลายคนเห็นคลิปแล้วก็ตั้งข้อสังเกตค่ะ
ว่าเอ๊ะได้เหรอพระเนี่ยรวมตัวกันเหมือนกับหาอาหารอยู่ในป่า
เนี่ยเราไม่รู้หรอกนะว่าอยู่ที่วัดไหน

จำวัดอยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดไหน
ก็เนี่ยขึ้นไปตัดกิ่งไม้เอารังพึ่งลงมากิน
แล้วก็มีพระเนรที่อยู่ในบ่อน้ำเนี่ยนะจับปลาขึ้นมาด้วยอะ
ก็หลังจากที่จับปลาขึ้นมาก็ไปทำอาหารกันต่อ
เอามาโพสต์ไว้คนที่เข้าไปดูคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันเลยดอมคุณผู้ชม
ถามว่ามันทำได้เหรอมันเหมาะสมเหรอ
ทำไมข้อหนึ่งสินข้อหนึ่งเลยในห้าข้อเนี่ยคือห้ามฆ่าสัตว์
แต่ทำไมถึงมาทำแบบนี้
แล้วเท่าที่ดูนะเวลาที่ออกมาหาอาหารมาจับปลาเนี่ยดูสิ

ก็มันน่าจะเกินเวลาที่พระเนี่ยควรจะฉันหรือเปล่า
ก็คือสาเหตุที่ทำไมเราถึงให้คารวาสเนี่ยใส่บาทให้กับพระ

แต่นี่คือมาจับสัตว์ป่าเองเลยจับของป่าเองเลย

หรือยังไงทางสำนักพุทธต้องตรวจสอบเรื่องนี้ไหม

เรื่องนี้จะไปถึงคณะหมอปลาหรือเปล่าไม่รู้นะ